มาดูปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมที่จะดำเนินคดีกับผู้ประกอบการขนขยะ
หลังจากไปตรวจพบว่ายังคงมีการลักลอบนำขยะไปทิ้งด้านหลังโรงพยาบาล
จนทำให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
รถบรรทุกขยะของผู้ประกอบการรับจ้างจัดเก็บขยะอำเภอสรรป่าตอง
ยังคงลักลอบนำขยะไปทิ้งในซอย สิบสี่ บ้านหนองเสรียม ตำบลยุวา
หลังโรงพยาบาลสรรป่าตองจนส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้ป่วย
รวมถึงชุมชนในระแวกใกล้เคียงด้วยนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรป่าตองเข้าให้ข้อมูลกับนายเวทโกติแก้ว
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยุหว่านะคะ
บอกว่ายังพบรถขยะของผู้ประกอบการนำขยะไปทิ้งอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลากลางคืน
ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยุหว่าเปิดเผยว่า
หลังได้รับการร้องเรียนลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
ไปพบว่าขยะถูกค้นมาจากพื้นที่อื่นในจังหวัดเชียงใหม่
และบางส่วนมาจากจังหวัดลำพูนด้วย
และเป็นของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
สำหรับบริเวณดังกล่าวถูกลักลอบนำขยะไปทิ้งเป็นระยะเวลานานถึง สิบ ปีแล้วนะคะ
แม้ว่าจะจัดเจ้าหน้าที่คอยตระเวนตรวจ
แต่ก็ยังสามารถเล็ดรอดนำขยะไปทิ้งได้
และพบว่ามีการขยายพื้นที่ที่จะทิ้งขยะอีกสามจุดคือ
จุดแรกบริเวณบ้านหนองเสรียม

และจุดที่สามที่เป็นที่ดินของราชพัสดุนะคะ
หลังวัดศรีปันเงินซึ่งเป็นป่าละเมาะค่ะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยุหว่ายังคงให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ผู้ประกอบการจัดเก็บขยะมีรายได้วันละหลายหมื่นบาท
จึงแบ่งผลประโยชน์กับเจ้าของที่ดินในการอนุญาตให้นำขยะเข้าไปทิ้ง
ซึ่งหลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่นิติกรทำหนังสือแจ้งไปยังเจ้าของที่ดิน
ทั้งหมดก่อนที่จะเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ